ตอนนี้รถไฟหลายสายก็ไม่สามารถให้บริการได้

แต่เครื่องบินเองก็มีปัญหาเหมือนกันนะคะ

บอกว่าช่วงนี้ทำไมค่าโดยสารแพงจัง

ถ้าหากว่าไปจองใกล้วันเดินทางเนี่ยแน่นอน

แล้วช่วงนี้คนพยายามที่จะเดินทางกลับบ้าน
จากช่วงเทศกาลเยอะราคาก็เลยสูงนะคะ

ยังต้องปิดทำการบินเพิ่มอีกสองวันค่ะ

ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชเพิ่มอีกสองวัน

หลังจากที่ปิดมาตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วนะคะ
ก็จะได้ตรวจสอบระบบไฟนำทาง
แล้วก็ความแข็งแรงของพื้นรันเวย์หลังน้ำท่วมค่ะ
ส่วนประเด็นค่าโดยสารเครื่องบินในพื้นที่ภาคใต้
ที่มีราคาสูงขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
สายการบินไทยแอร์เอเชียแล้วก็นกแอร์
ทั้งสองสายการบินชี้แจงตรงกันค่ะว่า

ประชาชนในภาคใต้ที่เขาเดินทางไปท่องเที่ยวในภูมิภาคอื่น
เขาต้องการจะเดินทางกลับมาในช่วงนี้เยอะ
ก็เลยทำให้ค่าโดยสารมีราคาสูงค่ะ
อธิบายกลไกในการปรับราคาตัวเครื่องบินกันหน่อย
ตามปกติแล้วค่าโดยสารของธุรกิจสายการบินต้นทุนต่ำ
จะมีการปรับขึ้นตามสภาพกลไกการตลาด
โดยเมื่อผู้โดยสารจองผ่านเว็บไซต์มากขึ้น
ค่าโดยสารก็จะปรับเพิ่มขึ้นตามค่ะ

จะมีการพิจารณาจากที่นั่งและช่วงเวลาการเดินทาง
ถ้าหากว่าจองก่อนออกเดินทางไม่นานและจำนวนที่นั่งมีน้อย
ค่าโดยสารก็จะสูงขึ้นค่ะ
ยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมฟังเห็นเป็นตัวเลขนะคะ
อย่างเช่นค่าโดยสารเครื่องบินเส้นทางตรังกรุงเทพ

ราคาต่ำสุดอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด บาท
สูงสุด สามพันสี่ร้อยสาม บาทค่ะ
ส่วนราคาค่าโดยสารในวันที่ สิบสาม
ราคาต่ำสุดอยู่เพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม บาท
และสูงสุด สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาทค่ะ
ไปดูเส้นทางกระบี่กรุงเทพกันบ้าง
วันที่สิบเนี่ยราคาต่ำสุดอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท
สูงสุด สองพันหกร้อยห้าสิบหก บาท

ต่ำสุดราคา หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท
สูงสุด สองพันหกร้อยห้าสิบหก บาทค่ะ
เส้นทางหาดใหญ่กรุงเทพในวันที่สิบ
ต่ำสุดอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสิบสาม บาท
สูงสุด สามพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาท
ส่วนวันที่ สิบสาม เนี่ยราคาต่ำสุด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาท
แล้วก็สูงสุด สองพันเจ็ดร้อยสอง บาทค่ะ

กันบ้างนะคะ วันที่ สิบ ราคาต่ำสุดที่ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท
สูงสุดอยู่ที่ สามพันสองร้อยหกสิบสาม บาทค่ะ
แต่วันที่ สิบสาม เนี่ยราคาต่ำสุดลดลงไปที่
สูงสุด สองพันหกร้อยเก้า บาท
และราคาค่าโดยสารทั้งวันที่ สิบ และ สิบ
เนี่ยเท่ากันอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า
บาทค่ะ ตามพระราชบัญญัติการเดินอากาศพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ได้กำหนดค่าโดยสารและค่าระวางของอากาศยานขนส่ง เส้นทางที่เกิน สามร้อย กิโลเมตรอากาศขึ้นไป ค่าโดยสารจะต้องไม่เกินกิโลเมตรละ สิบสาม บาท ยกตัวอย่างง่ายๆ ก็คือถ้าจากกรุงเทพไปตรังเนี่ยระยะทาง แปดร้อย กิโลเมตร ก็จะสามารถคิดค่าโดยสารได้ไม่เกิน เก้าพันสี่ร้อย บาทค่ะ ซึ่งนายจุฬาสุขมานพผู้อำนวยการสำนักงานการบินพลเรือนยืนยัน
ว่าตอนนี้ยังไม่พบสายการบินไหนที่ขายตัวราคาแพงเกินเพดานที่กฎหมายกำหนด
แต่ถ้าหากพบเมื่อไหร่ก็จะลงโทษทางปกครองโดยยึดใบอนุญาตหรือไม่ก็พักใบอนุญาต
ส่วนโทษอาญาก็คือจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทค่ะ
ถึงแม้ว่าสำนักงานการบินพลเรือนจะไม่มีสิทธิ์เข้าไปแทรกแซงราคาตั๋วนะคะ
แต่ก็ได้ขอความร่วมมือให้สายการบินไม่ฉวยโอกาสขึ้นราคาในช่วงนี้แล้วค่ะ